มาตามกันเรื่องของการทายผลบอลโลกนี่แหละครับ
จริงถ้าใครเป็นพนักงานของไทยรัฐได้เห็นภาพนี้คุ้นชินกัน

ก็เดินทางเข้ามาเรื่อยครับแล้วก็
รวมทั้งมีการส่งโพสต์การ์ดออนไลน์กันด้วยนะครับ
ทายผลผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์
ก็ทายกันต่อถึงในช่วงเที่ยงคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ
ก็ทุกอย่างจบหมดแล้วครับตอนนี้จะเอามาคัดแยกกันแล้วครับ
ซึ่งนายดดันสุพัทรพันธ์นะครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดก็บอกว่า
การทายผลแชมป์ฟุตบอลระดับโลกในครั้งนี้เนี่ยล้นหลามนะครับ
รูปแบบของปรายศนียบัตรสุดคลาสสิก
แล้วก็มีการตอบรับทายผลรูปแบบใหม่โปสการ์ดออนไลน์เนี่ยนะครับ
ก็เกิดกระแสฮิตไปทั่วประเทศยอดขายนะครับ
ทายผลทั้งทั้งปรายศนียบัตรแล้วก็โปสการ์ดออนไลน์เนี่ยพุ่งสูงต่อเนื่องนะครับ

จบที่ หนึ่งร้อยสิบสองล้านสี่แสนเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฉบับนะครับ
จากนี้จะเข้าสู่กระบวนการในการนำมาคัดแยกนะครับ
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ซื้อโปสการ์ดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์เนี่ยมั่นใจเลยนะครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมในการลุ้นรางวัลแน่นอนนะครับ
ซึ่งปรายศนียบัตรจะดำเนินการพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์ของผู้ที่ทายทีมแชมป์ได้ถูกต้อง
ออกมาเป็นรูปแบบของปรายศนียบัตร
แล้วก็ส่งมอบให้กับไทยรัฐรวบรวมเพื่อจับรางวัล
โดยจะประกาศรางวัลพร้อมกันภายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
สือพิมพ์ไทยรัฐอ่านรายละเอียดนะครับของรางวัลเพิ่มเติมได้เลยครับ
บรรยากาศในช่วงนี้ของไทยรัฐก็ควรจะเป็นแบบเมื่อสักครู่นะครับ
ยาวไปอีกโอ้โหอย่างน้อยก็เดือนสองเดือนนะครับ
แล้วก็จะมีสักขีพยานมาร่วมตลอดนะครับ
คนในวงการบันเทิงวงการกีฬาคงจะมาดูกระบวนการในการคัดแยก
มันก็จะเป็นกิจกรรมที่คึกคักกันตลอดในช่วงก่อนหน้านี้และหลังจากนี้ไปเลยนะครับ